ทุกผู้ชมครับมีชะตาชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
ที่พ่อกับแม่ต้องมาเสียชีวิตพร้อมกัน
จากอุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วลูกชายวัยห้าขวบตอนนี้
เท่ากับว่าต้องกำพาพ่อกับแม่อยู่คนเดียว
ยังไม่รู้เลยด้วยว่าพ่อกับแม่เสียชีวิตน่ะ
นี่ฮะเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ดูสภาพครับจักรยานยนต์พ่วงข้าง
สามพ่อแม่ลูกมาด้วยกันนะฮะ
ถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างจังนะครับ
จนพ่อเนี่ยกระเด็นตกคูน้ำ
แล้วก็เสียชีวิตแม่ก็เสียชีวิตคาที่

ช่วงค่ำใกล้ทุ่มหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะชนท้ายจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ที่บริเวณ ดอนเรียบคลองดอนยอท่าหุบช่วงสะพานวัดโบดการร้อง

ข้าวของกระจัดกระจายไปหมดฮะ
ทั้งตรงถนนแล้วก็ในน้ำด้วย
นางสุพัตราจำรัฐอายุสี่สิบปี
ถูกรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้ทับ

บนถนนมีเด็กชายอายุห้าปีนะครับ
ก็นั่งอยู่ในสภาพตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนนายประสงค์มากสุข
อายุสามสิบเก้าเป็นพ่อของน้อง
เป็นสามีของนางสุพัตรา

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปช่วยงมค้นหานะฮะอ่า
พบว่านายประสงค์กระเด็นตกน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุ

พอเจอตัวแล้วนำขึ้นมาปั๊มหัวใจอยู่ยี่สิบนาทีได้

สรุปแล้วเด็กชายวัยห้าขวบคนนี้

จอดอยู่ในน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตรนะครับ

ด้านหน้าฝากระโปรงนี้ยุบจากแรงกระแทก

มาถึงที่เกิดเหตุก็มาช่วยเหลือกันไว้ก่อน

แล้วก็ดึงตัวคนขับออกมาจากรถ
ชื่อว่านายวีรนุษย์อุดมงานะครับ

แล้วตกไปในน้ำเขาไปทุบกระจก
ช่วยขึ้นมาได้ไม่งั้นจมน้ำตายนะ อาศัยช่วงชุลมุนหนีไป ค่ะ ใช่เออหนีไปเฉยเลยอะ
นี่แทนที่จะคิดว่าโอ้โหเราเองเราก็รอดมาได้เดชบุญ
แล้วก็ไปดูคนเจ็บคนตาย หนีไปเลยครับ ใช่
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่ขับรถตามรถกระบะมานะครับบอกว่า
ขณะที่ขับรถมาตามเส้นทางเห็นรถกระบะคันที่ก่อเหตุ
มาด้วยความเร็วแล้วก็พุ่งชนท้ายจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ทำให้รถเนี่ยกระเด็นลงไปฮะข้างถนนก็เกือบจะตกคลอง
สามพ่อแม่ลูกที่นั่งมากับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกระเด็นออกจากตัวรถ
นางสุพัตราคนเป็นแม่ถูกรถทับเสียชีวิตคาที่
เด็กชายธนันชัยวัยห้าขวบที่เป็นลูกกระเด็นไปเจ็บอยู่ข้างทางขาหัก
นายประสงค์คนขี่ผู้เป็นพ่อกระเด็นตกลงไปในน้ำ

กระบะคันที่ชนทะไหลพุ่งตกลงไปในน้ำน้ำเนี่ยลึกเกือบสองเมตร
พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์รีบไปทุบกระจกรถช่วย
แล้วก็ช่วยคนขับขึ้นมาได้แต่พอช่วยออกมาได้
อาศัยช่วงชุลมุนหนีไป
เห็นนั่งอยู่ตรงนู้นครับเมาเมาเมาครับเขายอมรับเขาว่าเมาครับ
เขายอมรับเลยว่าเขาเมา ใช่ครับเขายอมรับว่าเขาเมาครับ
นี่ยอมรับกับคนที่ไปช่วยว่าเมา

นายสมพงศ์ศรีสวรรค์เป็นกู้ภัยที่ไปช่วยด้วยนะครับ
กู้ภัยสว่างอริยะบอกว่าหลังจากช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วก็นำผู้เสียชีวิตไปที่วัดโบดการร้อง
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุสามทุ่มครึ่งได้รับแจ้งเหตุ
ที่สอง พบชายไม่ทราบชื่อไปนอนบาดเจ็บอยู่ริมถนน
ห่างจากจุดเกิดเหตุอุบัติเหตุของสามพ่อแม่ลูกเนี่ยห้าร้อยเมตร
พอไปประถมพยาบาลชายคนนี้ที่มีอาการบาดเจ็บเลือดไหลเต็มปาก
พูดไม่ไหวแต่พอเช็ดเลือดที่อยู่เต็มหน้าออก
พบว่าอ้าวหน้าตาคล้ายกับภาพในบัตรประชาชนที่พบในรถกระบะ
ชนจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็หนีไป
ก็เลยแจ้งตำรวจให้รับทราบแล้วก็นำตัวคนนี้ส่งโรงพยาบาล
หนีไปได้ไม่ไกลค่ะนะไปนอนเจ็บอยู่คุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้ไปคุยกับพี่สาวของผู้ตายบอกว่าครอบครัวของผู้ตาย
มีอาชีพขายผักที่ตลาดนัดท่าหุบห่างจากบ้านสี่กิโลเมตร
เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุช่วงค่ำนะครับก็กำลังเดินทางกลับบ้านกัน
แล้วมีคนมาแจ้งว่าเนี่ยนายประสงค์กับลูกแล้วก็เมียประสบอุบัติเหตุ
รถถูกชนพี่สาวเขาก็รีบมาดู
นะครับ คือครอบครัวเนี่ยถึงกับแบบโอ้โหหลั่งน้ำตานะครับพอพูดถึงการเสียชีวิตของนายประสงค์แล้วก็ภรรยาเพราะก่อนหน้านี้นะครับอย่างพี่เขยเนี่ยชื่อนายสมัยนาใหม่นะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขายอมรับว่าเขาเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกับนายประสงค์ ก็ยังเสียใจที่ยังไม่ทันได้เคลียร์ปัญหายังไม่ได้ทันเคลียร์ใจอะไรกันนายประสงค์ก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อน
แต่ไม่เป็นไร เขาก็รับปากว่าเดี๋ยวเขาจะดูแลเด็กชายธนันชัยหลานชายให้เอง
จะดูแลให้เหมือนกับเป็นลูกชายของตัวเองอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนครนายกขาซ้ายหัก
ก็พูดคุยได้นะครับแต่ว่ายังไม่มีใครบอก
ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ว่าเนี่ยประสบอุบัติเหตุ แต่ยังไม่บอกว่าเสียชีวิตแล้ว
กลัวว่าเดี๋ยวน้องจะช็อกจะหวาดภาวะไปกันใหญ่นะ
เพราะว่าตอนนี้น้องก็ถามหาถึงพ่อกับแม่อยู่ตลอดเวลา
พี่สาวกับพี่เขยของผู้ตายบอกว่าเช้าวันนี้เพื่อนบ้านมาสอบถามว่า
ก่อนเสียชีวิตนายประสงค์ใส่เสื้อสีอะไร
ก็บอกว่าใส่เสื้อสีเหลือง ทุกคนนี่พังงะเลย อืม
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนมีคนเจอคนรูปร่าง
ลักษณะคล้ายกับนายประสงค์สวมเสื้อสีเหลือง
ไปนั่งเก็บของอยู่แถวที่เกิดเหตุ กับ นางสุพัตรา
ภรรยาที่เสียชีวิตพร้อมกัน คนก็เห็นผู้ชายผู้หญิง อ้าวเหรอ
นั่งเก็บของอยู่แถวจุดเกิดเหตุอะนั่งเก็บข้าวเก็บของช่วยกันเก็บใหญ่เลย
ก็เลยมาถามทางญาติของผู้ตายว่าเอ๊ะนายประสงค์เขาใส่เสื้อสีอะไร
ตอนที่ออกไปแล้วก็ประสบบัติเหตุเนี่ยเขาบอกสีเหลือง
ก็สีเดียวกัน ใช่เลยไงชาวบ้านบอกใช่เลยนะฮะ
เขยบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนตีสามตีสี่ขณะที่อยู่ในสภาพ
หลับกึ่งตื่นก็ได้ยินเสียงเหมือนกับนายประสงค์
มายืนคุยกันในบ้านกับนางสุพัตราอ่า
ลักษณะเหมือนกับหารือกันว่ายังไงรู้ไหม
เมียเขาคุยกันเหมือนกับว่าจะเข้าบ้านยังไง อืม

เห็นว่าเมื่อวานเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่เห็นบอกว่ามีคน ว่าน้องบอกว่า
เห็น เห็นน้องใส่เสื้อเหลืองไปเก็บของที่เขาโดนรถชน
สองคนกับแฟนเขาแล้วคนที่บ้านก็ฝันว่า
น้องชายยืนอยู่หน้าบ้านเมื่อวานนี้นะวันตอนก็เมื่อคืนนี้เลย
แต่ที่เก็บของคือตอนเที่ยงคืนที่ไปเก็บของค่ะเขาเห็นกันอะ
ตอนเที่ยงคืนใส่เสื้อเหลืองเขาก็เลยมาถามว่าตอน
ตอนถามว่าพี่สงฆ์ใส่เสื้อสีอะไรพี่ก็เลยบอกว่าใส่เสื้อสีเหลือง
เขาบอกว่าเขาเห็นเสื้อสีเหลืองเก็บของอยู่ตรงนั้น เมื่อคืนพี่ก็
ประมาณสักตีสี่ ไม่รู้จะ ฝันจริงหรือเปล่านะหรือคับคล้ายคับคา
แบบว่าเขาเหมือนกับมีเขาคุยกันว่าเราจะเข้าบ้านกันยังไง
เราเราเข้ากันบ้านกันไม่ได้แล้วเราจะเข้ากันยังไง
ก็แค่นั้นแล้วก็หายไป ก็ประมาณสักตีสี่รวมรวมตีสาม ตีสี่อะ
ประมาณตีสี่ก็พวกพี่พี่ก็นอนอยู่กับพ่อพ่อเขานอนอยู่ข้างล่าง
พี่ก็อยู่กับลูกสาวข้างบนแต่แต่แฟนมาอยู่ที่วัดกับน้อง
มันมาเฝ้าศพน้องอยู่นี่เพราะพี่ก็อยู่ที่บ้านกันสามคน
คนมีคนน้องที่ข้างบ้านเขาก็ได้เห็นเขาก็ได้ยิน
คือตอนนี้เดี๋ยวผมต้องกลับไปปรึกษาเขาอีกที
เขายังอยู่โรงพยาบาลแล้วผมมาเนี่ยคือมา ได้นำตรงนี้มาก็เหตุการณ์เฉพาะหน้า
แล้วตัวผมเองก็ไม่ได้อยู่ไปทำงานพอมารู้ความเป็นไปมา
ก็ต้องมาแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิต
แล้วก็ได้นำเงินบางส่วนมามอบให้เขาได้จัด ในพิธีงานศพไปก่อน
พี่เขยของคนที่ขับรถกระบะคันคนก่อเหตุเขาก็นำเงินมามอบให้กับสามหมื่นบาทเบื้องต้นก่อน
ให้กับครอบครัวของผู้ตายทั้งสองศพนะฮะส่วนนายวิรนุษย์คนขับรถกระบะตำรวจอายัดตัวไว้แล้วนะครับ
หลังจากที่ถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้วก็ส่งไปตรวจร่างกายนะครับ
เพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ต่างในร่างกายด้วยนะครับ
ตอนนี้ข้อหาเรื่องของขับรถชนคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยอันนี้ถูกแจ้งได้แน่
แต่เรื่องเมาแล้วขับตรงนี้จะแจ้งได้หรือไม่อย่างไร
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจแอลกอฮอล์ก่อน